ดูเรื่องนี้ที่กระบี่กันหน่อย
คุณแม่ท่านหนึ่งพาลูกวัยสองเดือนไปหาหมอ

แล้วได้ยายาน้ำยากินกลับมากิน
แล้วข้างขวดสลากเขียนว่าแคลเซียม

ปรากฏว่าไอ้ยาที่แปะว่าแคลเซียมนั้น
มันกลายเป็นยาคารามายแก้คัน

ต้องทาแก้คันภายนอก
คำถามคือทำไมถึงเอาสลาก
ไปแปะในขวดยาคารามาย

ต้องตรวจสอบและรับผิดชอบ

ลูกอายุสองเดือนอยู่ที่กระบี่

ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ
ทางโรงพยาบาลให้ยาน้ำมากิน
ก็แปะเอาไว้เลยว่าเป็นแคลเซียม

มารู้อีกทีอาการลูกสุดลง
ต้องไปรักษาตัวในห้องไอซียูของโรงพยาบาลกระบี่
เพราะไอ้ยาที่บอกว่ายากินแคลเซียมเนี่ยมันเป็นคารามายครับ

ในการโรงพยาบาลกระบี่ออกมาแถลงข่าวชี้แจง
เมื่อวานบอกว่าคือตอนแรกเนี่ย
เด็กถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลกระบี่วันที่เจ็ดธันวาคม
อาการถ่ายเหลวมีผื่นคันที่บริเวณขาดีบ
ต่อมาสิบสี่ธันวาคมเด็กไปพบแพทย์ตามนัด
ซึ่งแพทย์พบว่าเด็กมีอาการอิดโรยอ่อนเพลียและถ่ายเหลวติดต่อกันไม่น้อยกว่าห้าครั้ง
เพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิดซึ่งเด็กเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤต
อันนี้คุณหมอบอกยังรู้สึกตัวดียังมีอาการดีขึ้นแล้ว
แล้วทีนี้ก็ยังให้กินนมได้ตามปกตินะจนถึงที่แถลงข่าว
ส่วนกรณีที่กินยาคารามายเข้าไปทราบว่าคุณแม่เนี่ยให้เด็กกินเข้าไปประมาณสักครึ่งซีซีได้ อืม
คุณหมอบอกว่ามันก็ถือว่าเป็นปริมาณที่น้อยมากน่าจะประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิกรัม
แล้วถ้าเกิดว่าคารามายกินเข้าไปประมาณนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ก่อให้เกิดเป็นผลเป็นพิษ
หรือเป็นอะไรต่อร่างกายโดยปริมาณของคารามายที่มันจะก่อให้เกิดเป็นพิษได้
ต้องกินประมาณสักสองขวดเข้าไปนะจึงจะมีผลต่อร่างกายอันนี้คุณหมอบอก
ส่วนความผิดพลาดของโรงพยาบาลในการจ่ายยาก็ดีในการแปะสลากผิดก็ดีเนี่ย
ของสาธารณสุขจังหวัดเองตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
โรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยทำไมถึงเกิดความผิดพลาดขึ้นได้
เดี๋ยวเขาตรวจสอบให้เพราะว่ามันไม่น่าจะแปะผิดเนอะ
ที่เอายาทาภายนอกยาคารมายาแก้คันไปให้คนกินอะไรแบบนี้
เดี๋ยวรอฟังการตรวจสอบอีกทีว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าตอนนี้เด็กคนนี้ยังอยู่ในมือแพทย์คุณหมอของโรงพยาบาลกระบี
ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ